หลังจากที่พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ ได้ใช้มาเกือบเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะสปทก็ได้มีการมีมตินะคะเห็นชอบผ่านร่างพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารสาธารณะขึ้นมา
แทนพรบฉบับนี้ด้วยนะคะเขาก็บอกให้เหตุผลบอกว่าเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาเคราะห์วิเคราะห์นะคะถึงพรบฉบับนี้นะคะกับคุณสุภาพคลี่ขจายนะคะในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ
เชิญค่ะ ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าเราเชื่ออย่างนี้ ข่าวที่คุณดาวเกริ่นเมื่อสักครู่ก็น่าจะเป็นข่าวดีครับ
นั่นก็คือว่า เมื่อวานนี้สปท ผ่านพระราชบัญญัติว่าด้วยข้อมูลข่าวสาร
เห็นหัวข่าวในจอนี่นะครับสปทไฟเขียวพรบข่าวสาร
เปิดทางสอบหน่วยงานของรัฐ ใช่ครับ รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ย เกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว
กำหนดว่าการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารในภาครัฐนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่จะทำได้
และควรต้องทำ ใครสนใจที่จะอยากรู้เรื่องไหนที่เกี่ยวข้องข้อมูลข่าวสารภาครัฐ
ก็ให้ทำหนังสือแจ้งไป แต่ว่าปรากฏว่า ตั้งแต่ ปี สี่สิบ เรื่อยมาจนกระทั่งนี่ปีห้า
จากยี่สิบปีแล้ว เขาก็ไปสำรวจว่า คนที่สนใจอยากจะรู้ข้อมูลข่าวสารต่าง
เขาได้รับการตอบสนองจากการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารมากน้อยแค่ไหน
ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าขอไปร้อยเรื่อง
ตอบมา ยี่สิบแปด เรื่อง ฉะนั้นนี่เป็น เป็นอุปสรรคเป็นปัญหา
แล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันตรงไหนครับ
ถ้าพรบข้อมูลข่าวสารอันใหม่
ออกมา มันจะเป็นแนวทางในการที่จะทำให้ประชาชนที่สนใจ
ยื่นเรื่องสอบถามถึงโครงการต่างๆของภาครัฐ
ถ้าเราสงสัยว่าโครงการของภาครัฐแต่ละโครงการนั้นใช้งบประมาณไปถึงไหนอย่างไง
มีการประกวดราคามีการประมูลคู่แข่งขันเป็นยังไง
ใครได้ใครไม่ได้เหตุผลเพราะอะไร
เวลาเราไปยื่นขออนุญาตจากราชการแต่ก่อนนี้ใช้ระยะเวลานานเป็นที่มาของการจ่ายใต้โต๊ะ
ถ้าเราอยากรู้ว่าเรื่องของเราไปติดขัดตรงไหน มันไปถึงไหนไปติดอยู่โต๊ะไหนไปติดอยู่โต๊ะใคร
เรื่องเหล่านี้ประชาชน อยากรู้ต้องได้รู้ครับ ก็ไปใช้ช่องทางเรื่องข้อมูลข่าวสารนี่แหละ
ไปยื่นเพื่อไปขอตรวจสอบอยากรู้
แล้วเพราะเอิญในช่วงระยะเวลาหลังเนี่ย
ท่านผู้ชมจะรู้เลยนะครับว่า
องค์กรภาคเอกชนหลายองค์กรที่เขาเตือนตื่นตัวขึ้นมา
เขาก็อยากรู้ว่าโครงการแต่ละโครงการในภาครัฐนั้น
ใช้งบประมาณมหาศาลเนี่ย เรื่องมันไปถึงไหน
ใช้เงินไปถึงไหนยังไง เขาอยากรู้
แต่ว่าที่ผ่านมา ไม่ค่อยได้รับการตอบสนอง
ก็อย่างที่บอกแล้วว่าไม่ถึง ยี่สิบแปด
เหตุผลก็เพราะว่าเขาอ้างเรื่องความมั่นคง
บอกข้อมูลที่ให้ไปเนี่ยให้ไม่ได้หรอก
มันเกี่ยวข้องกระทบความมั่นคงของภาครัฐ
คนไปยื่นก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ในพรบฉบับใหม่
ที่คลอดออกมาเมื่อวาน ใครไม่ปฏิบัติตามหน่วยราชการ
สนองตอบไม่ปฏิบัติตามมีโทษ จำคุกนะครับ
มีโทษจำคุก แล้วก็มีโทษทางวินัยอะไรด้วย
ถ้าเป็นข้าราชการ โทษหนักเลยครับทั้งจำทั้งปรับก็มี
เพื่อให้ข้าราชการได้ตระหนักว่า
ปกปิดข้อมูลทำไม่ได้เว้นแต่มีเหตุจำเป็นจริง
เรื่องของความมั่นคงจริงๆถัดมาในพรบฉบับเดิมเนี่ย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับเรื่อง เปิดเผยข้อมูลข่าวสารเนี่ย
เป็นคณะกรรมการชุดเล็กๆขึ้นอยู่กับสำนักนายกรัฐมนตรี
แต่ในพรบใหม่นี้ไม่ใช่นะครับพรบใหม่จะได้รับการยกฐานะ
ขึ้นมาในระดับกรม ก็แปลว่าจะได้รับความสำคัญมากขึ้น
ฉะนั้นข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวดี ของประเทศไทย
ถ้าพรบประกาศใช้ออกมาเมื่อไหร่
จะเป็นช่องทางที่ทำให้คนได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารมากขึ้น
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ ข้าราชการ ผู้รับเหมาเอกชน
ใครจะคิดจะเบียดบังงบประมาณของรัฐในโครงการต่างๆ
เพราะว่าคุณต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร

เขาจะยื่นถามเป็นระยะระยะระยะ
นี่คือกระบวนการอย่างหนึ่งที่เป็นเครื่องมือ

คุณอนุสิตคุณากรบอกว่า

เรื่องนี้จะเป็นความต้องการของคนในสังคม
ที่อยากให้มีการตรวจสอบการทำงานของหน่วยภาครัฐและเอกชนได้
ทำให้การบริหารราชการทุกมิติ
เดินไปได้อย่างมีธรรมภิบาลครับ
คุณคำนูนสิทธิสมานก็บอกว่า
นี่จะเป็นการปฏิรูป
การป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันตั้งแต่ฐานราก
ให้มีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารสู่สาธารณะ
เพราะเมื่อมีการใช้เงินทรัพย์สินของแผ่นดิน
จึงต้องเปิดเผยให้พี่น้องประชาชนรู้
ในหลายมาตรากำหนดไว้ชัดว่าหน่วยงานของรัฐ
ต้องเปิดเผยข้อมูลหรือข่าวสารสู่สาธารณะ
เว้นแต่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับความมั่นคง
หรือเป็นความลับทางราชการ

ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารเนี่ย
นี่ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

ในมาตรา สี่สิบเก้า ของพรบข้อมูลข่าวสาร

นี่ ข่าวเล็กๆชิ้นที่ผมหยับหยิบมานี้

และควรจะเป็นข่าวใหญ่ของประเทศด้วยซ้ำไป
เพราะจากนี้ไป

เบียดบังงบประมาณราชการไปเข้าพกเข้าห่อกันเนี่ย
จะทำได้ยากมากขึ้น
คนที่สนใจจะไปยื่นขอข้อมูล

ฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นข่าวดี

เขาได้อบรมครูกอผ่านไปแล้วนะครับ

ครูขอก็มีความสำคัญน้อยลงมา
ครูขอก็ต้องไปอธิบายกับครูคอ
ทั้งครูกอครูขอครูคอที่ไปอธิบายเนี่ย
อธิบายเรื่องของรัฐธรรมนูล
เรื่องนี้ควรจะได้รับความสนใจจากสื่อมากกว่านี้นะครับ

ในช่วงที่ผ่านมานี้มันมีข่าวเรื่อง
ระหว่าง ดี เอส ไอ กับวัดธรรมกาย
ข่าวก็เลยถูกเบียดบังไปหมด

เกือบสามแสนคนนะครับ
ที่เขาจะกระจายไปเคาะ

เพื่อจะอธิบายเรื่องรัฐธรรมนูล

เราก็อยากรู้ว่าเรื่องนี้ไปถึงไหน

เดี๋ยวเรื่องนี้จะต้องมีคนตามไปดู
แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่า
มันมีตัวเลขค่าใช้จ่าย
งบประมาณเกี่ยวกับเรื่องการตอบแทนครูคอ

ถ้าเราตีซะว่าเอาสามแสนคน

คนสามแสนคนจะต้องได้รับค่าตอบแทน
อย่างน้อยก็อัตราค่าจ้างขั้นต่ำ

สามร้อยบาท สามแสนคน

วันหนึ่งต้องใช้งบประมาณเก้าสิบล้านนะครับ
ในการที่จะเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงให้ครูคอทั้งหลายเนี่ย
ที่ไปเคาะประตูบ้านไปอธิบายเรื่องรัฐมนูลเนี่ย
แล้วก็ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ล่ะครับ
ถ้าใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือน
ก็เก้าสิบล้านบาทต่อวัน
เดือนหนึ่งก็ สองพันห้าร้อย ล้าน
ถ้าสองเดือน ห้าพัน ล้านครับ

ต้องใช้งบประมาณไปกับครูคอเนี่ย

แล้วถ้าไปบวกกับตัวเลข
ของการใช้จ่ายในการพิมพ์รัฐมนูลอีกสิบเจ็ดล้าน
เราประเมินกันหยาบเลยนะครับ
ว่าก่อนจะถึงประชามติเนี่ย
เราจะต้องใช้งบประมาณไปไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านครับ

เพื่อจะได้มาว่าคนเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
กับร่างรัฐมนูลฉบับนี้
หยิบตัวเลขตรงนี้ขึ้นมา
ขีดเส้นใต้ก็เพื่อจะบอกว่า
การใช้เงินมากขนาดนี้ในภาวะอย่างนี้ก็น่าเสียดาย
ฉะนั้นที่มีข่าวออกมาว่า

คนจะล้มเรื่องไม่ให้ทำประชามติ
หมดเงินหมดทองไปเป็นหมื่นล้านเนี่ย
ถ้าถึงเวลานั้นขึ้นมาการทำประชามติทำไม่ได้โดยเหตุไป

หมื่นล้านนะครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ

ถ้าทำประชามติไม่ได้ที่อย่างที่อธิบายไป
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเงินหมื่นล้านที่สูญเสีย หายไปเลยนะคะ ค่ะและอีกที่เป็นห่วงเรื่องหนึ่งเขาเป็นการเป็นห่วงนะคะเรื่องข้อมูลว่าจากครูกอผ่านครูขอแล้วไปครูคอข้อมูลแรกกับข้อมูลสุดท้ายนี้จะยังเป็นข้อ ก็หายเลย นั่นน่ะสิครับ
คือตอนนี้เรายังอยากรู้เลยว่าครูคอเขาทำงานยังไง
เวลาเข้าไปแต่ละบ้านสมมุติว่าวันหนึ่งเขาบอกเข้าไปห้าสิบบ้าน
แล้วเขามาเบิกเบี้ยเลี้ยงไป สามร้อย อืม
จะมีใครไปตรวจสอบไหมครับว่าเขาไปจริงตาม ตามที่ เขาบอกห้าสิบหมู่บ้านที่บอกหรือ เปล่า อา

คนบ้านนอกเรารู้นี่ครับไปถึงเขาไปคุยกันเรื่องรัฐมนูลหรือเปล่า
หรือไปเคาะแล้วก็มาเยี่ยมเยี่ยนทักทายแล้วก็ไปแล้ว
ฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันตรวจสอบนะครับ
ใครอยู่ต่างจังหวัดตอนนี้ลองไลน์เข้ามาบอกกันซิว่า
ครูคอมาบ้านผมแล้วนะครับ เขาเขามาเล่าอะไรให้เราฟัง
เขามาชี้แจงอะไรให้เราฟังฉะนั้นคุณดาวคุณก๊อฟลองชวนท่านผู้ชมของเราสิว่า
ถ้าใครบ้านใครครูคอไปหาแล้วเนี่ยให้เล่ามาให้ฟังหน่อย
ว่าเขาไปบอกยังไงเอาละครับ